หลังจากถูกกระแสกดดันจากหลายฝ่ายเรียกร้องให้ริบรางวัลที่นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่าเคยได้รับนะครับ
โดยเฉพาะรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
โดยระบุว่าเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ได้เป็นรัฐบาล เธอไม่มีท่าทีในการปกป้องสิทธิมนุษยชน

ในวันนี้นางองซานซูจีปฏิบัติภารกิจที่ประเทศสิงคโปร์
โดยเป็นการร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนร่วมกับผู้นำสมาชิกอาเซียนสิบชาติ
ในฐานะที่เธอเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ ตำแหน่งที่ในทางปฏิบัติแล้วเป็นเหมือนหัวหน้ารัฐบาลของพม่า
และในวันนี้เธอได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง
ขอเรียกคืนรางวัลทูตแห่งมโนธรรมสำนึกที่เธอเคยได้รับ
ซึ่งในขณะนั้นพม่าอยู่ภายใต้รัฐบาลทหาร
และเธอถูกกักบริเวณอยู่ในบ้าน
ก็ตรงกับวันครบรอบ แปด ปี ที่เธอได้รับการปล่อยตัวจากการกักบริเวณในบ้านพักพอดี
อธิบายเหตุผลการยึดรางวัลด้านสิทธิมนุษยชนอันทรงเกียรติ
คืนจากนางองซานซูจีว่า
เป็นเพราะท่าทีที่ผ่านมาที่นางซูจีในฐานะผู้บริหารประเทศทำให้หลายคนช็อก

ผู้อพยพที่บังกลาเทศนับล้านคน กลับพม่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่ก็มีคำเตือนจากองค์การสหประชาชาติ ว่ากลุ่มผู้อพยพกลุ่มแรกอาจมีความเสี่ยง เพราะกลุ่มชาวพุทธในพื้นที่
ยังออกมาประท้วงกันอยู่
ขณะที่ความรุนแรงต่อชาวโรฮิงญาก็ถูก
คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงของสหประชาชาติ
ดำเนินการสอบสวนก่อนหน้านี้

โดยชี้ว่ามีการสังหารเผาบ้านเรือนและข่มขืนชาวโรฮิงญา
เข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จริง
โดยรายงานของสหประชาชาติฉบับนี้
ยังระบุถึงนายทหารระดับสูงของพม่า
รวมทั้งพลเอกอาวุโสมินอองไลน์
ผู้บัญชาการทหารสูงสุด

และเรียกร้องให้นำพวกเขา
ขึ้นพิจารณาคดีในสารยุติธรรมระหว่างประเทศ

รัฐบาลชุดปัจจุบันของนางองซานซูจี
ยังถูกวิจารณ์ถึงการเพิกเฉยต่อความรุนแรง
ต่อกลุ่มชาติภัณฑ์อื่นในพม่าด้วย
ซึ่งแม้นางซูจีจะผลักดันการเจรจาสันติภาพ

แต่กระบวนการพูดคุยก็เต็มไปด้วยอุปสรรค

และยังมีรายงานการปะทะระหว่างกองทัพพม่า
กับกลุ่มชาติภัณฑ์เป็นระยะ